ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัด
นนทบุรีคนก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุด้วยความเมาแล้วเมาหลายอย่างเมาเหล้า
ดมกาวเสพยาเสพติด แล้วอายุไม่ได้น้อยแล้วอะอายุสี่สิบสี่ยังเมาแบบนี้
อยู่เลยอะค่ะแล้วคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ในบ้านขังเด็กมีเด็กอยู่ด้วย
ห้าขวบคนหนึ่งสี่ขวบคนนึงล็อกเอาไว้ในบ้านขังเอาไว้นะเหมือนจับเป็นตัวประกันอะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อแม่แท้ของตัวเองเพราะว่าพ่อไปตำหนิว่าทำไมเมา
ทำไมเสพยาเสพติดพ่อแม่เนี่ยอายุแปดสิบกว่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วต้องมาบาดเจ็บ
ครับพอตำรวจไปถึงนะคะทั้งคนในพื้นที่ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ก็รวบตัว
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุคลุ้มคลั่งนี้นะคะเดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวหน่อย

พี่เล็ก

นี่ดูสิใช้ทั้งตำรวจ

ที่ช่วยกันจับผู้ชายคนนี้คนเดียว
ใช้เวลากว่าจะจับตัวได้เนี่ยนะ

ของอารวาสคลุ้มคลั่งอยู่ตลอดเวลาในบ้านนะคะครับนี่เป็นจังหวะชุนละมุนนะคะ
เป็นพื้นที่ตำรวจสพนนทบุรีก็ช่วยกันจับนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายไพโรธโนรีวงอายุสี่สิบสี่ค่ะ
ลุ้มคลั่งเพราะว่ากินเหล้าดมกาวแล้วเอามีดอะ
ไล่ฟันพ่อแม่แท้ของตัวเองจนเขาบาดเจ็บแล้วบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คุณพ่อชื่อว่าในเฟื้อโนรีวงอายุแปดสิบสองแล้ว
คุณพ่อถูกมีดฟันหัวฟันแขนนะคะ อืม ส่วนคุณแม่เนี่ย
นางอุ่นเรือนโนรีวงอายุเจ็ดสิบสองถูกฟันหัวฟันที่หน้าฟันที่แขนน่ะ
น่าเห็นใจพ่อแม่นะคะทั้งพ่อทั้งแม่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
แล้วในบ้านอย่างที่บอกมีเด็กอยู่ด้วยอะค่ะ
มีเด็กห้าขวบคนนึงสี่ขวบคนนึง
ชาวบ้านกับตำรวจก็ต้องช่วยกันนำตัวออกมานะคะ
ก็นำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยคือตอนที่เด็กอยู่ในบ้านเนี่ย
แอบอยู่ในห้องแล้วก็โทรศัพท์คุยกับเด็ก
มีญาติโทรคุยบอกว่าอยู่ในห้องนะล็อกห้องนะ
ไม่ต้องออกมารอเจ้าหน้าที่ไปช่วยเพราะเนี่ยผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งอยู่ในบ้านนะคะ
คือพอคลุมคลั่งเริ่มทำร้ายพ่อกับแม่เนี่ย
เด็กที่เป็นหลานก็เห็นแล้วท่าทางไม่ดีแน่ก็รีบหลบเข้าห้องก่อนเลย
ค่ะแล้วก็โทรคุยกับญาติญาติเลยบอกล็อกประตูเลยไม่ต้องเปิด
น้องชายคนก่อเหตุค่ะนายมาโนธบอกว่า
พี่ชายเนี่ยอารวาสตั้งแต่ค่ำ เพราะว่าดมกาว กินเหล้า
ตอนเกิดเหตุมีพ่อมีแม่มีหลานสองคนอยู่ในบ้าน พ่อถูกทำร้ายก็คือถูกฟันด้วยมีดนะคะ
คือพี่ชายโมโหที่พ่อไปต่อว่าส่วนแม่เนี่ยเห็นพ่อถูกทำร้ายก็เข้าไปช่วย
ก็เลยถูกทำร้ายไปด้วยอีกคนนึง นี่ตำรวจที่ไปรองับเหตุก็บาดเจ็บไปคนหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วน้องชายของคนก่อเหตุบอกว่าพี่ชายเนี่ยนะดมกาวทุกวัน
พ้นโทษออกมาสองสามเดือนก็เนี่ยมากินเหล้าดมกาว
คือดมกาวทีไรอารวาสตลอดคลุ้มคลั่งตลอดอะค่ะ
ไปไปว่าเขา เขาก็เลย ตีไล่ตีพ่อออกมาข้างนอก
พ่อได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง อืม ถูกฟัน ที่ศีรษะครับ ถูกฟันด้วย
ใช้มีดฟันแล้วแม่เขาเห็นพ่อโดนตีก็เลยเข้าไปห้ามครับ อ่าแล้ว
โดนโดนฟันไปด้วยครับ แม่โดนฟันที่หัว โดนตรงไหนบ้าง
แล้วก็ตาข้างซ้ายปิดแล้วก็ตรงคิ้วนี้แตกเขาดมกาวแล้วเขาจะเป็น
กินเหล้าเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็เมาเขาก็นอนดูดงดูหนังอะไรอย่างนี้
แต่พอเพิ่งพ้นโทษออกมาครับเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเดือนพฤษภาคม
เขาติดติดโทษคดีอะไร ติดคดียาเสพติดครับ เนี่ย
เพิ่งพ้นโทษมาเดือนพฤษภาคม แล้วคดียาเสพติดด้วยนะ
ใช่แล้วออกมาก็ยังดมกาวยังกินเหล้ายังอารวาส
ตำรวจที่บาดเจ็บคือถูกขวดปลาใส่หน้าเจ็บไปนายหนึ่งนะคะ
ล่าสุดนะคะคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ไปพบกับคุณพ่อของคนก่อเหตุนะคะคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้ว
โอ้เห็นใจคุณพ่อมากนะ หนักเลย
ดูสิผ้าพันรอบหัวเนี่ยแขนก็ถูกฟันเนี่ยเย็บสิบเอ็ดเข็มมาคุณภาคภูมิแขนซ้ายต้องเข้าเฝือกเลยนะ
เพราะว่าลูกชายที่มันคลุ้มคลั่งอลวาดเนี่ยตีจนแขนหักอะ โอ้โหส่วนแม่ยังกลับบ้านไม่ได้เลย
แม่ยังอาการสาหัสคุณหมอยังไม่ให้กลับบ้านยังต้องอยู่โรงพยาบาลต้องรอผ่าตัดนะคะ
คุณพ่อเนี่ยบอกว่าปกติก็อยู่กันอย่างสงบสุข ลูกชายคนนี้ไอ้คนที่ก่อเหตุเนี่ยพ้นโทษออกมาโอ้โหไม่สงบสุขเหมือนเดิมแล้ว
ออกมาเดือนพฤษภานะดมกาวเสพยาเมาเหล้าสร้างความเดือดร้อนตลอดงานการก็ไม่ทำขอเงินพ่อแม่
พอพ่อแม่ไม่ให้เงินก็ทำร้ายร่างกายพ่อแม่บอกว่าอยู่ด้วยความหวาดระแวงอะเพราะกลัวลูกชายจะมาทำร้ายจนเสียชีวิต
อยู่ดีๆไม่มีปัญหาในบ้านพอไอ้คนนี้ออกมาเกิดปัญหาเลยทันทีเลยทุกทีนะ ไม่ใช่ทีเดียวนี่นะ ทุกทีนะถ้าออกจากคุกมาเกิดปัญหาทุกทีอะ
มีลูกเจ็ดคนมีไอ้คนนี้แหวกแนวคนเดียว คนอื่นก็ดีหมด อืม คนอื่นเขาทำงานเขาจะให้ไม่ให้เราเราไม่ไปสนใจอย่างนั้นอะ
ตอนนี้ว่า ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนในบ้านคนเราอะ เออเราไม่ทำงานก็ช่างเถอะก็ไม่ว่าจะไปทำไอ้ของมึนเมาอะไรพวกนี้เดือดร้อนชาวบ้านในบ้านเขาก็ไม่ไหว

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับญาติไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะทุกคนก็พูดเหมือนกันเลยบอกว่าสงสารพ่อแม่ค่ะอายุก็มากแล้วมาถูกลูกชายแท้ๆทำร้าย
ร่างกายจนอาการสาหัสแบบนี้มันเป็นภาพที่สะเทือนใจมาก
พ่อแม่กว่าจะเลี้ยงลูกจนเติบโตมาเนี่ยนะคะ
แต่ลูกโตมาอายุสี่สิบสี่แล้วอะ
ตอบแทนพ่อแม่ด้วยการทำร้ายจนพ่อแม่เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ
เขาต้องนึกถึงพ่อถึงแม่แต่อย่างนี้จะทำอะไรลงไปอะ
จะคิดว่าขาดสติก็ไม่ได้มันหลายครั้งแล้ว

ทุกครั้งที่มีปัญหานะพ่อแม่ออกตัวเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะ
รักลูกไม่ว่าจะดีอยู่ชั่วไงกับลูก
แต่อย่างนี้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้พอเราเห็นภาพแล้ว

มันก็นรก
มันเหมือน มันไม่รู้จะพูดว่าอะไรอะ

พันธุ์ตำรวจเอกศรีหเดชสะกอบแก้วผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุ
ให้ได้รับอันตรายสาหัสกับตัวลูกชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นายไพโรธโนรีวงศ์เนี่ยแล้วตำรวจบอกว่า
โดยเฉพาะการก่อเหตุเนี่ยเป็นการทำร้ายร่างกายบุพการี
ได้รับอันตรายสาหัสโทษมันหนักขึ้นค่ะ อืม
จำคุกสองถึงสิบปีนะคะตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติม
ว่ามีเจตนาพยายามฆ่าบุพการีด้วยหรือเปล่าอาจจะแจ้งข้อหานักขึ้นกว่าเดิม
ก็คือพยายามฆ่า ก็อยากจะให้อยู่ในคุกไปนานนาน
สารพ่อแม่จังเลยค่ะเขาอยู่กันอย่างสงบสุขอยู่ดีดี
คือออกมาจะทำยังไงเนี่ยชาวบ้านก็เดือดร้อนอีกใช่ไหม
ถ้าเกิดออกมาแล้วมีพฤติกรรมเหมือนเดิมนะครับ